คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนกลับมาที่บ้านก็ยังคงเมาอยู่
แล้วก็พาเพื่อนมานั่งดื่มกินต่อที่บ้าน
ดื่มกินไปมาก็มีการเปิดเพลงเสียงดัง
ภรรยาก็ออกมาต่อว่าเกิดการทะเลาะกันขึ้น
เอาปืนยิงภรรยาเสียชีวิต
ภรรยาท้องเก้าเดือนคุณผู้ชมครับ
แต่เขาไปจัดฉากว่าภรรยาฆ่าตัวตาย

ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
โดยทางด้านของพลตำรวจตรีเทียนชัย
คามปะโสผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรีบอกว่า
คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่สามียิงภรรยาตัวเองเสียชีวิต

ผู้เสียชีวิตคือนางสามรุ่งทิพย์แสงจันทร์
สามีก็คือนายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่าง

ตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
เนื่องจากว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเจ็ดสิงหาคม

เนื่องจากว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะสามีเนี่ยไปกินเหล้ามากลับบ้านมาดึก
พอกลับมาก็พาเพื่อนมานั่งดื่มกินต่อที่บ้าน

ภรรยาก็ไม่พอใจทะเลาะกันขึ้นกลับดึกก็แย่แล้วแล้วเปิดเพลงต่ออีกนะฮะ
สามีก็เลยโมโหใช้ปืนยิงภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็รีบพาภรรยาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งทางโรงพยาบาลว่า
ภรรยาผมฆ่าตัวตาย
ต่อมานางสาวเฉิดโฉมคำตันซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตายกับญาติเนี่ย
ไม่เชื่อคำให้การของสามีว่าฝ่ายผู้หญิงฆ่าตัวตาย
ก็เลยประสานแพทย์ขอผ่าพิสูจน์ศพ
พบว่าวิถีกระสุนมันเข้าตรงที่ศีรษะทะลุท้ายถอย
แต่ตำรวจชะอำแจ้งว่าผู้ตายเนี่ยอมปากกระบอกปืน
แล้วก็ลั่นไกลปืนฆ่าตัวตายซึ่งขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง
พนักงานสอบสวนสพชะอำก็สอบสวนเพิ่มเติม

ขอสารจังหวัดเพชรชบุรีอนุมัติหมายจับสามีผู้ตาย
แล้วก็เชิญมาสอบประคำเพิ่มเติมก่อนจะแสดงหมายจับ
แต่ว่าสามีผู้ตายก็ยังคงให้การปฏิเสธว่า
ไม่ได้ฆ่าแต่เมียเขาฆ่าตัวตายเองนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาไปฆ่าผู้อื่น

และข้อหายิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดในเมืองหมู่บ้าน
หรือชุมชนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เห็นบอกมีโทรศัพท์มาเจรจามาอะไรก่อนหน้านี้ ก็มีพ่อเขามีพ่อเขาก็คือว่า วันไหนวันเมื่อวานนะคะก็บอกว่าเสีย
เวลาสักนิดนึงคือให้มาที่โรงพักให้พ่อกับแม่ไป ก็เพื่อจะไปเซ็นให้ลูกชายเขา อะไรนะปล่อยปล่อยตัวชั่วคราวค่ะแต่ซึ่งทางพี่เนี่ย พี่แพรวเนี่ยก็คือว่าบอกไม่ตกลงค่ะ ขอคัดค้านไม่ให้ประกันตัว ล่าสุดพี่สาวผู้ตายพร้อมครอบครัวไป
ยืนยันว่าจะไม่เผาศพน้องสาว

ทางนี้เพิ่งจะทราบว่าฝ่ายชายนั้นไปมีผู้หญิงอื่น
ตั้งแต่น้องสาวท้องห้าเดือนแล้วนะฮะ
แล้วนี่อาจจะเป็นปมขัดแย้งทำให้สามีภรรยาคู่นี้ไม่พอใจ
ขั้นกับต้องยิงภรรยาที่ท้องแก่จนเสียชีวิต

ขณะที่ครอบครัวก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ตอนนี้เตรียมยื่นขอคุ้มครองพยาน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
โดยวันนี้พนักงานสอบสวนจะนำตัวไปฝากหางต่อสาร
จังหวัดเพชรชบุรีพร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วยครับ